ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ
ผมสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ขออนุญาตชี้แจงนะครับในส่วนเมื่อเช้านี้นะครับ
ในส่วนของเรื่องของ เอ่อที่ทาง เพื่อนสมาชิกได้พูดถึงเรื่องของ
ค่าแรงถูกนะครับเพราะของแพงก็มีทาง รัฐมนตรีหลายท่านได้ชี้แจงนะครับ
ผมขอชี้แจงในส่วนของค่าแรงถูก และในส่วนของอัตราการว่างงานของนักศึกษาจบใหม่นะครับ
ที่ว่าตกงานนะครับผมจะมีตัวเลขชี้แจง ในส่วนของที่บอกรัฐบาลไม่มีมาตรการเยียวยาที่เหมาะสมนะครับ
ผมก็จะชี้แจงในส่วนประเด็นหลักๆนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนสไลด์แรกนะครับ
ในส่วนของค่าแรงถูกนะครับ นะครับผมขออนุญาตนี้ครับว่า
ถ้าผมพูดถึงเรื่องของหลักการของข้อกฎหมายนะครับ เพื่อนสมาชิกก็อาจจะบอกว่า
ผมก็พูดถึงเรื่องของไตรภาคี แต่ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมเป็นรัฐมนตรี
ผมก็ต้องฟังจากไตรภาคีนะครับการพิจารณาค่าแรงนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ
ซึ่งประกอบด้วยสามฝ่ายฝ่ายนายจ้างลูกจ้างและฝ่ายข้าราชการ
ผลการประชุมนะครับในส่วนของ จังหวัดต่าง
จะส่งผลของการประชุมออกมาให้กับส่วนกลางนะครับ
ผลของการประชุมนะครับ ในส่วนของ ฝ่ายราชการนั้น
นะครับให้คงอัตราเดิม
ในส่วนของนายจ้าง เจ็ดสิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ คงอัตราเดิม
ฝ่ายลูกจ้างเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย มีสัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับ
กับ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า แต่ผมกลับเรียนเพื่อนสมาชิกนะครับว่า
สิ่งที่ผมพูดแค่ เป็น ส่วนที่ชี้แจงว่าเป็นเรื่องของระเบียบและวิธีการขึ้น
แต่ในการที่จะขึ้นค่าแรงในส่วนของปีนี้นะครับ
ก็จะมีการประชุมเดือนเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่งไตรภาคีจังหวัดทุกจังหวัดจะต้องประชุมและส่งขึ้นมาที่ส่วนกลาง
ซึ่งประหลัดกระทรวงจะเป็นผู้พิจารณานะครับ
ในส่วนที่ เพื่อนสมาชิกพูดถึงเรื่องค่าแรงถูก
แล้วมองว่าทำให้มีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายชีวิตประจำวันนั้น
กราบเรียนด้วยความเคารพครับ ว่ารัฐบาลนะครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ กำชับผมนะครับ
ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่ง ถ้าเพื่อนสมาชิก ที่นั่งอยู่ในที่แห่งนี้นะครับ
หรือ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทางบ้านนะครับ
จะทราบนะครับว่าผมเข้ารับตำแหน่งครั้งแรกแรกใหม่ใหม่นะครับ
โครงการมสามสามเรารักกัน ซึ่งรัฐบาลได้ใช้ ส่วนของเม็ดเงินในรัฐบาล
ไม่ใช่เงินกองทุนประกันสังคมนะครับ
โครงการเยียวยานะครับที่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายค่าครองชีพซึ่งไม่ได้ขึ้นค่าแรง
ในส่วนที่เกิดปัญหาล็อกดาวน์ยี่สิบเก้าจังหวัด ซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็เป็นห่วงนะครับ
เพราะว่ามันมีผลกระทบกับเก้าประเภทกิจการ ก็ได้ดูแลไปนะครับ
ในส่วนของ พี่น้องผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามคนละ สองพัน บาท
ซึ่งมีสิบสามจังหวัดจะได้สองเดือนก็คือ ห้าพัน บาท
ผมจะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ผมนั่งอยู่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเพื่อนสมาชิก
ที่ได้พูดนะครับว่า ค่าแรงถูก
ผมเรียนนะครับว่าต้องแยกประเด็นก่อนในส่วนค่าแรงก็ในส่วนของการพิจารณาของไตรภาคี
ในส่วนที่รัฐบาลเห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือเพราะค่าแรงไม่ได้ปรับขึ้นตามมติไตรภาคี
ก็เลยมาช่วยในเรื่องของเงินสมทบประกันสังคมสี่ครั้งครั้งละสามเดือนนะครับ
ถ้าพี่น้องผู้ประกันตนในมาตราสามสามที่รับฟังอยู่นะครับ
จะทราบนะครับว่า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้น
จากเดิมจะต้องลูกจ้างสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสมทบ สามเปอร์เซ็นต์
แต่พอเกิดโควิดในช่วงปลายปีระลอกสอง
ท่านนายกก็มองว่าการที่จ่ายสมทบเราสามารถลดได้อีกไหม
ผมก็ให้นักคณิตศาสตร์ประกันภัยได้คำนวณ ก็เลยปรับมาเป็น
จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้า เคยส่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือน สูงสุดก็เหลือแค่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคร
เดือนมิถุนาก็ปรับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สองจุดห้า
พอมาถึงเดือนกันยาจนถึงเดือนธันวาก็ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือสองจุดห้า
ปรับสี่ครั้งเท่ากับหนึ่งเดือนเนี่ยครับ
ลูกจ้างเนี่ย สามารถมีเงินไปใช้จ่ายได้ประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าบาทต่อคน
ผมกำลังจะเปรียบเทียบฝั่งลูกจ้างให้เพื่อนสมาชิกนะครับทราบว่า
การลด เงินสมทบการช่วยเหลือโครงการมสามสามเรารักกัน
หรือการช่วยเหลือเยียวยาในส่วนช่วงล็อกดาวน์นั้น
โครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือต่อตรงไปถึงผู้ประกันตนนั้น
ได้รับ ลดภาระค่าครองชีพต่อผู้ประกันตนหนึ่งคนประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
หรือถัวเฉลี่ยต่อคนหนึ่ง หนึ่งพันบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ
แต่ส่วนในจ้างนั้นผมก็ถือว่ารัฐบาลก็ดูแลด้วย
แต่ผมจะไม่พูดลงลึกนะครับผมขออนุญาตพูดถึงเรื่อง
ที่เพื่อนสมาชิกได้พูดถึงค่าแรงถูกนะครับ
โดยสรุปแล้วมาตรการต่างๆที่ผมเอ่ยไปสักครู่นะครับ
ก็ ช่วยเหลือผู้ประกันตนได้ประมาณ แปดพันเก้า ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เก้าร้อยแปดสิบสาม บาท ต่อคนนะครับ
หรือเฉลี่ยต่อ หนึ่งพัน ต่อเดือนแล้วก็นายจ้างประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาท
ถึงหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทต่อลูกจ้างหนึ่งคนนะครับ
ผมขอพูดเร็วนะครับเพื่อขออนุญาตสรุปเร็ว
ในส่วนของเรื่องของอัตรา การว่างงานนะครับขอสไลด์ของอัตราการว่างงาน ของนักศึกษาจบใหม่นะครับ
ซึ่งอยากจะบอก ท่านเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่า ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับว่า
นักศึกษาจบใหม่นะครับ ต้องการมีงานทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่าราย
ตัวเลขนี้มาจากไหนไหมครับผมจะขออนุญาตดูสไลด์ถัดไปนะครับท่านจะดูข้อที่สไลด์ข้างบนนะครับว่า
นักศึกษาที่จบปวช นะครับ ปวสปริญญาตรี นะครับจำนวนภาพรวมแล้วนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนต่อปีนะครับ
แต่ในส่วนที่เราดูจากสถิติจากการไปศึกษาเรียนต่อประมาณ
ทำให้ต่อปีนั้นมีผู้ต้องการงานประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
น้องนะครับรวมสองปี ก็ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่าราย
ผมจะให้ท่านดูสไลด์ในส่วนของการจ้างงานภาคเอกชนนะครับว่า
น้องเหล่านี้นะครับอยู่ในภาคการผลิต
ภาคขายส่งภาคค้าปลีกที่พักแรมนะครับ
รวมแล้วนะครับ ปีหกสามกับหกสี่รวมกัน ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน
ซึ่ง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนั้นอยู่ในระบบการสังคม
มีเลข บัตรประชาชนสิบสามหลักทุกคนนะครับ
สรุปก็คือที่เพื่อนๆได้พูดถึงเรื่อง
นักศึกษาจบใหม่แล้วไม่มีงานทำผมกำลังจะบอกว่า
ไปอยู่ในส่วนของก้อนจ้างงานของเอกชนประมาณ ห้าแสนสามหมื่นกว่าราย
ในส่วนของมาตรการการจ้างงานของภาครัฐ
ซึ่งรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกก็ได้เล็งเห็นว่า
นักศึกษาจบใหม่ช่วงที่เกิดโควิด ระบาดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น
เป็นช่วงที่เราจะต้องช่วยเหลือน้องๆที่จบมานะครับให้มีงานทำ
ก็อุดหนุนนะครับเม็ดเงินต่างๆอยู่ในภาคของกระทรวงต่างๆทวงกลม
มีการจ้างงานไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กว่าราย หรือประมาณร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกเพื่อนว่าจ้างงานภาครัฐกับภาคเอกชน
รวมกัน ประมาณ แปดสิบหกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
ก็คือว่าในส่วนของที่เหลือประมาณ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์
อนุมานได้ว่าน้องๆเหล่านี้ประกอบอาชีพอิสระ
หรือ อาจจะ ทำธุรกิจส่วนตัวเช่นช่วงที่เราเปิดโครงการคนละครึ่ง
หรืออะไรต่างเนี่ยเรามีการวิ่งบัตรประชาชน
เป็นเลขสิบสามหลักไปชนกับร้านค้าเนี่ย
ก็มีตั้งหลายหมื่นลายที่น้องไปทำธุรกิจส่วนตัว
ผมจะเปรียบเทียบสไลด์ถัดไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้เห็น
เพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็น นะครับว่า กลุ่มนักศึกษาจบใหม่
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดอย่างหนัก
ในภาคผลิตผมยกตัวอย่างภาคผลิตแล้วกันนะครับ
ปีหกสามนั้นน้องๆเข้ามานะครับทำงานอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ห้าสิบแปด ราย
แต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งมาตรการรัฐเข้าไปช่วยเหลือ
นั้นมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าราย
ผมกำลังจะบอกว่าในปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นั้น
มีการจ้างงานมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เท่า

ในส่วนหัวข้อนะครับ
ที่ กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับ

รัฐบาลไม่มีมาตรการเยียวยาที่เหมาะสมนะครับ
ผมจะขอชี้แจงนะครับว่าถ้าเยียวยาไม่เหมาะสม
จะไม่มีผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ
เรื่องที่หนึ่งนะครับสไลด์ถัดไปนะครับ
การเยียวยานะครับที่เห็นผลแล้วก็จับต้องได้แล้วก็ชัดเจน
ถามผู้ประกอบการแล้วก็ถามเพื่อนพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับว่า
กระทรวงแรงงาน บูรณาการร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยนะครับ
เราเข้าไปตรวจเจอหนึ่งร้อยคนเรารับหนึ่งร้อยคนไปรักษา
ในโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมรักษาฟรีนะครับ
ตรวจฟรีรักษาฟรี อีกเก้าร้อยคนเรานำวัคซีน
ครบทั้งเก้าร้อยคน มันก็เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถ
ที่จะไปปิดโรงงานของผู้ผู้ส่งออกได้
เลยทำให้ออเดอร์ต่างๆนะครับซึ่งต่างประเทศนั้น
มีปัญหาในการแพร่ระบาดพอกับเรา
แต่ทำไม เราถึง ไม่หยุดการผลิต
อย่างที่ผมบอก หนึ่งพัน คน ถ้าติดร้อยคน
แล้วต้องปิดกิจการก็อีกเก้าร้อยคน
จะทำงานตกงานหรือจะต้องมาใช้สิทธิ์ เยียวยาเหตุสุวิสัย

แล้วก็ผมกำลังจะบอกให้ เพื่อนสมาชิกได้เห็นภาพนะครับว่า
ธุรกิจที่เห็นภาพชัดเจนก็คือ
ธุรกิจส่งออกในเรื่องของยานยนต์
ปีนี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบว่า

เพราะยานยนต์นั้นมีการผลิตโตส่งออกโต
เพราะว่าประเทศต่างๆ เขาไม่ใช่ไม่ได้ใช้มาตรการเยียวยารัฐบาลแบบที่เราทำ
ประเทศ อินเดีย ฟิลิปปินส์มาเลอินโดเวียดนามปิดกิจการ
ผู้ที่ส่งออเดอร์สั่งออเดอร์จากเราจากประเทศยุโรปหรืออเมริกา
เขาสั่งประเทศไทยแถมสั่งเพิ่มขึ้นมาอีก
นี่คือเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือแล้วยังเป็นการ
แบ่งส่วนแบ่งการตลาดจากประเทศอื่นๆมาทำให้ส่งออกโตนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการรักษาการจ้างงาน
ไม่ให้เกิดโควิดเข้าไประบาดแล้วหยุดกิจการแล้วเนี่ย
สิ่งที่เราจะเห็นชัดก็คือ ในช่วงที่เราทำเนี่ย
ภาคธุรกิจสี่ประเภทที่เราเห็นชัดก็คือ
ส่งออกยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์อุปกรณ์การแพทย์ อาหารแช่แข็ง
และอิเล็กทรอนิกส์นั้น มีการจ้างงานเพิ่มนะครับ
ไม่ได้ออกและยังจ้างงานเพิ่มอีกสองหมื่นกว่าอัตรานะครับ
จากนโยบายนะครับที่ผมกำลังบอกให้เพื่อน สมาชิกนะครับ
ได้เห็นภาพนะครับว่า ทำไมรัฐบาลถึงทำนโยบาย ไม่ตรงเป้า
ถ้าไม่ตรงเป้าคงไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับว่า
ทำให้ภาพรวมส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ขยายตัวสูงสุดในรอบสิบเอ็ดปีอยู่ที่ร้อยละสิบเจ็ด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
โครงการต่อไปนะครับซึ่งถ้าบอกรัฐบาลเยียวยาไม่ถูกต้อง
หรือไม่ตรงก็อยากจะให้พี่น้องที่ฟังทางบ้าน
สิ่งที่รัฐบาลคิดหรือสิ่งที่ผมทำในนามกระทรวงแรงงาน
มีลูกจ้างอยู่ประมาณห้าล้านกว่าคนนะครับ
ซึ่งตัดแรงงาน ต่างด้าวออกไปเหลือประมาณสี่ล้านกว่าคน
ผมได้รับนโยบายท่านนายกมาว่าทำอย่างไร
ในช่วงที่เราเปิดประเทศวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
นโยบายถึงออกมาเป็นรักษาการจ้างงานให้ผู้ประกอบการหัวละ สามพัน บาท

แต่มีข้อแม้นะครับว่าห้ามเอาลูกจ้างออกเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์

ในการที่จะตกงานออกไปเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มองไม่ไม่เห็นตัวเลขเลย
แต่กลับกลายเป็นว่าผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่า
กลับกลายเป็นว่าการรักษาการจ้างงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงอยู่กับที่นะครับ
แต่กลับกลายว่าการจ้างงานเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ซึ่งอยู่ในระบบการสังคมทั้งหมดนะครับ
ธุรกิจที่มีการจ้างงานเพิ่มสามเดือนที่เราช่วยเหลือเยียวยาไป
คือธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทนะครับ
ซึ่งเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้า ท่องเที่ยวฟื้น
บริการด้านอาหารภัตตาคาร กิจการรักษาความปลอดภัย
ช่วยเหลือนายจ้างให้รักษาการจ้างงาน
แล้วยังทำให้มีการจ้างงานเพิ่มอีก ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าอัตรา
อีกส่วนหนึ่งนะครับต้องกลับมาพูดถึงนิดนึงนะครับว่า
นโยบายที่ผมนำเข้าสู่คณะลำตี
ในการเสนอลดอัตราเงินสมทบ ช่วงสี่ สี่รอบรอบละสามเดือน
นะครับช่วยเหลือนายจ้างซึ่งจะต้องส่งเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์
ก็เหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยฮะประมาณ สี่แสนแปดหมื่นกว่าราย
ลูกจ้างประมาณนะครับทั้ง นายจ้าง สี่แสนแปดหมื่น กว่าราย
ลูกจ้างนะครับมสามสาม ผู้ประกันตนสิบเอ็ดล้าน กว่าราย
ผู้ประกันตนในมาตราสามสิบเก้าประมาณเกือบสองล้านรายผู้ประกันตนในมาตราสี่สิบอีกสิบล้านราย
ช่วยเหลือลูกจ้างมา ยี่สิบสามล้านแปดแสนกว่าราย ลดค่าครองชีพนะครับ
มีระบบ มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันกว่าล้านบาทนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ
ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนที่พี่น้อง
ทางบ้านที่ฟังที่ผมอธิบายอยู่นะครับ ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่า
โครงการรัฐอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ถูกเป้าหมายแล้วก็ตรงเป้าหมายในช่วงที่เกิดล็อกดาวน์ยี่สิบเก้าจังหวัด
มีธุรกิจเก้าประเภทที่มีปัญหานะครับและนายจ้างก็มีผลกระทบ
เช่นธุรกิจก่อสร้างนะครับ รัฐบาลได้ช่วยเหลือนายจ้างหัวละ สามพัน บาท
ผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้าสี่ศูนย์นะครับผู้ประกันตนมาตราสามสามเราช่วยเหลือไปสามล้านเจ็ดแสนกว่าคน
ผู้กันตนมาตราสามเก้า หนึ่งล้านสามแสนกว่าคน มาตราสี่สิบอีกเจ็ดล้านกว่าคน
รวมแล้วเราช่วยเหลือไปทั้งหมดสิบสองล้านกว่าคน เม็ดเงินจาก รัฐบาลนะครับ
สามแสนกว่าล้านแล้วครับนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับสไลด์ถัดไปนะครับ
ผมขออนุญาตข้ามสไลด์นี้ไปเลยนะครับ
ในส่วนของโครงการนะครับที่กระทรวงแรงงานทำและล่าสุด
ซึ่งมี พี่น้องสื่อมวลชนหรือเสียงจาก เพื่อนเพื่อนสมาชิก
ฝ่าย เอ่ออาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งรัฐบาลแล้วกันนะครับ
ที่พูดถึงเรื่องของ ศิลปินกลางคืน ว่าทำไมเราไม่เยียวยา
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีให้ผมพบกับสมาคม ธุรกิจกลางคืน
กีฬากลางแจ้ง ดนตรีกลางแจ้งผมพบแล้วเนี่ย
สิ่งที่เราเยียวยาไปเนี่ยจากที่เราได้ข้อมูลจากเขาทั้งหมดนะครับ
เราเยียวยาไปประมาณหนึ่งแสนกว่าลายเม็ดเงินที่เราเยียวยาไปห้าร้อยกว่าล้านบาท
นั้นผมจะขอสรุปนี้นะครับว่า มาตรการต่างๆที่ผมอธิบายไปสักครู่ที่ว่าท่านบอกว่ามาตรการรัฐไม่เยียวไม่ตรงเป้าหมายไม่ถูกต้องต่างๆเนี่ย
ซึ่งมาตรการต่างที่ดำเนินไปห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
กระทรวงแรงงานได้จัดทำข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างมาตรการของรัฐบาลกับข้อมูลการจ้างงาน
จนถึงณปัจจุบันเนี่ยครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจ้างงานสูงถึง เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
ผมจะให้ท่านดูสไลด์สุดท้าย ท่านจะเห็นกราฟนะครับว่า กราฟสีแดงคือคนออกจากงานมากกว่าเข้า ท่านจะเห็นนะครับ ช่วงที่จัดงาน
โปจะเป็นกราฟแท่งสีเขียวนั่นคือคนเข้างานมากกว่าพอระบาดระลอกสองก็เป็น
เป็นเรื่องปกติที่มีการสวิงตัวของธุรกิจก็ออกแต่ไม่เยอะแต่หลังจาก ปีหกสี่
เป็นต้นมาท่านดูกราฟยิ่งสีเขียวยิ่งถ่างขึ้นเยอะเนี่ยคือคนเข้างานเยอะที่สุด
นะครับคนออกน้อยมากนะครับเช่นคนออกแค่สามหมื่นกว่ารายสามหมื่นกว่ารายแต่เข้า
แสนสามหมื่นกว่าคนนะครับในส่วนนี้ผมก็เลย เรียนให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ
กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกว่า สิ่งที่ผมต้อง อธิบายที่เพื่อน
มาชิกอธิบายมาตั้งแต่เช้าอภิปรายมาแต่เช้านะผมต้องขออนุญาตอภิปราย
เพื่อชี้แจงเพื่อให้เป็นข้อมูลตรงกันนะครับ ในส่วนผมจะขออนุญาต อีกสัก สองสาม
แผ่นนะครับเพื่อที่จะไม่รบกวนเวลาจากของท่านอื่นนะครับผมขออนุญาตสไลด์
ถัดไปสไลด์หนึ่งนะครับผมจะขออนุญาตเปรียบเทียบให้ ท่านประธาน เอ่
แล้วก็เพื่อนสมาชิกที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับแล้วก็พี่น้อง
การฟื้นตัวในภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนี่คือเศรษฐกิจแรงงานนะครับ
ผมขอให้ดูสไลด์นะครับสไลด์ช่องที่หนึ่งคือ
สถานการณ์ปกติ คือปี
ไปทำงานที่อื่นนะครับผมขอยอดตัวเลขออกมาก่อนให้ท่านดู
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเกิดโควิดระบาด
คนออกจากงานหนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพันราย
แต่หนึ่งล้านหกหมื่นกว่ารายนั้นกลับไปทำงานที่ใหม่เนี่ยประมาณสามแสนกว่ารายถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ

แต่ผม กราฟสุดช่องสุดท้ายของตารางเนี่ยเป็นช่องที่เป็น สามารถทำให้ท่านได้เห็นภาพว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ภาพรวมคนออกจากงานนะครับ แปดแสนสองพัน ราย
ท่านเอา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปเทียบกับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
สอง สถานการณ์คนออกจากงานใกล้เคียงกันมากต่างกันแค่ห้าหมื่นกว่าคน
ไม่มีผลอะไรมากมาย นี่คือกำลังบ่งบอกว่า
ทำให้รักษาการจ้างงานเท่ากับมาเป็นสถานการณ์ปกติปีหกสองนะครับ
ออนุญาตสไลด์ถัดไปนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ผม อภิปรายแต่ละครั้งก็ต้องมีสไลด์นี้เพราะผมเป็นคนเก็บตัวเลขเอง
ตัวเลขทั้งหมดที่ท่านเห็นคือตัวเลขที่ผมนั่งมอนิเตอร์มาทุกเดือน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมจะอธิบายให้ท่านเห็นตัวเลข
คนออกจากงานหนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพันคน
ราย แต่น้องๆนักศึกษาจบใหม่
หรือคนที่เข้าทำงานใหม่ไม่เคยอยู่ในระบบการสังคมเลย

สรุปคือคนเข้าประมาณ ห้าแสนหกหมื่น กว่าคน หักคนออก หนึ่งล้านหกหมื่น คน
ตลาดจ้างงานปีหกสามติดลบ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ราย
อันนี้ต้องยอมรับนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดปีหกสาม
แต่อยากจะให้เพื่อนๆดูตาราง
ท่านดูนะครับว่าสิ้นปีมกราหกสี่จนถึงสิ้นปีหกสี่
ธันวาหกสี่นะครับ คนออกจากงานสามกรณี
ก็คือลาออกเลิกจ้างหมดสัญญาจ้าง
อันนี้คือพี่น้องคนไทยทั้งนั้นนะครับที่ผมมาทำตัวเลขมา
ปกติ แต่ท่านท่านทราบไหมครับว่า เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายนั้น
ย้ายจากบริษัท เอ ผมวิ่งตัวเลข วิ่งบัตรประชาชนสิบสามหลัก
ไปเจออยู่บริษัทบี สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันราย
สรุปคนออกจากงานจริงๆหรือว่างงานจริงๆประมาณสองแสนราย
สองแสนกว่าราย แต่ท่านดูข้ออีกอีกช่องหนึ่งนะครับว่า
ผู้ประกันตนรายใหม่ ที่ไม่เคยอยู่ในระบบการสังคมเลย
ก็ที่ผมกำลังบอกว่าผมไปวิ่งตัวเลขอีกว่าอายุสิบห้าปีถึงยี่สิบห้าปีมีเท่าไหร่
ก็เป็นน้องๆนักศึกษาจบใหม่ นะครับ ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน ราย
ตลาดเข้างานปีหกสี่ เอา สี่แสนเก้าหมื่นกว่ารายบวก สี่แสนสี่หมื่นสองพัน ราย
เป็นตลาดจ้างงานอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ราย ลบตัวออก เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน
เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ราย ตลาดจ้างงานปี หกสี่ กลับกลายเป็นบวก
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าคน ผมกำลังจะบอกครับว่าปีหกสามตลาดจ้างงานเป็นลบสี่แสนเก้ากับห้าแสน
แต่ปีหกสี่มาตรการรัฐที่ท่านนายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาต่างๆ
ทำให้กลับมาเป็นบวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าราย ผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปให้ท่านเห็นว่าธุรกิจอะไรนะครับ
นี่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ถ้า ท่านสงสัยตัวเลขตัวไหนผมสามารถเอาเอกสารให้ได้นะครับ
ภาคการผลิตนะครับ ภาคการผลิตภาคการผลิตช่วงที่เกิดโควิดหนักๆ
คนออกจากงานประมาณ สี่แสนหกหมื่นกว่าราย สถานการณ์กลับมาปกติ
เข้าสู่ภาวะปกติทั้งทั้งสองปีนะครับ คนกลับเข้ามาสู่ระบบจ้างงาน
กลับมาระบบภาคธุรกิจผลิตแล้ว แปดสิบห้า แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อีกธุรกิจหนึ่งอยากให้เห็นก็คือพวกขายส่งขายปลีก
ออกจากงานช่วงที่เกิดโควิดหนักๆ สามแสนสามหมื่นกว่าราย
แต่พอสถานการณ์ หกสาม หกสี่ กลับมาสู่ปกติ เข้าสู่ตลาดจ้างงานแล้วกลับมาเป็นปกติอยู่ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ต้องยอมรับว่าธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ฟื้นตัวได้ช้าเข้าสู่ตลาด อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้นะครับ

ผมกำลังจะบอกว่าทำไมผมถึงเอาตัวเลขว่างงานปีหกสองหกสามหกสี่มาให้เพื่อนให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้เห็น
แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าตัวเลขตัวเลขการว่างงานเนี่ยก่อนที่คนเราจะว่างงานหรือบริษัทไปไม่รอดนะครับ
เขาต้องใช้มาตราเจ็ดสิบห้า มาตราเจ็ดสิบห้าคือของกรมสวัสดิ์
หยุดชะลองานจ่ายเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะให้เพื่อนดูนะครับ
เพื่อนเพื่อนสมาชิกดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงที่เกิดโควิดหนักๆนะครับ
ช่วงที่เกิดช่วงเดือนมีนาเมษาใช้มาตราเจ็ดสิบห้า เจ็ดแสนกว่าราย
ไอ้สี่แสนเจ็ดหมื่นกว่ารายสี่แสนห้าหมื่นกว่าราย นะครับ
นั่นคือช่วงที่เกิดโควิดหนักๆนะครับปีหกสาม พอสถานการณ์กลับมา
ช่วงแก้ปัญหาต่างๆรัฐบาลแก้ปัญหาก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช้มาตราเจ็ดสิบห้าอยู่แค่หลักหมื่นราย ล่าสุดนะครับมกรา
ปีหกสี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ใช้ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าราย
อย่างเงี้ยครับผมกำลังบอกว่านี่คือถ้าเราจะตกงาน
หรือร้านร้านค้าหรือบริษัทไปไม่รอดเขาต้องใช้มาตราเจ็ดสิบห้าก่อน
นะครับ ผมขออนุญาตขอสไลด์ดูสไลด์สุดท้ายนะครับ
นะครับเพื่อทำเวลานะครับ ในส่วนของสไลด์นี้ผมขออนุญาตเลื่อนนะฮะ
วันที่เกิด โควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคนมองว่ามีการออกจากงานเยอะ
ออกจากงานเจ็ดแสนกว่าคน ผมเอาตัวเลขนักศึกษาจบใหม่
ปวชปวสปริญญาตรี นะครับรวมแล้วเนี่ยครับ

ผมต้องหางานทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าอัตรา
ที่รัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเปิดนะครับ
ท่านรองยมตีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปเปิด

ท่านเชื่อไหมครับว่าวันที่ ยี่สิบแปด กันยา หกสาม
ผมสามารถบรรจุงานหนึ่งล้านอัตราภายในสองไตรมาสนะครับ
ภายในสองไตรมาสผมบรรจุงานได้หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันอัตรา
ณปัจจุบันนี้นะครับจนถึงปัจจุบันวันนี้เลย
บรรจุงานไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสิบหก อัตรา
บรรจุในงานภาครัฐหกแสนกว่าตา
บรรจุในงานภาคเอกชนหนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นอัตรา
ส่งงานทำงานไปต่างประเทศอีก ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าอัตรานะครับ
ผมก็ขออนุญาตท่านประธานชี้แจงนะครับ
เพื่อเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
ให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็นข้อมูลตรงกัน
ข้อมูลของผมทุกข้อมูลที่ผมอภิปรายได้พูดในวันนี้
เพื่อนสมาชิกท่านใดที่ ยังสงสัยตัวเลข
หรือยังไม่เข้าใจตัวเลขก็ผมสามารถที่จะให้เอกสารได้นะครับ

เป็นตัวเลขที่เก็บข้อมูลมาตั้งแต่ผมรับตำแหน่งนะครับ
แล้วผมก็พยายามดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ดูแลพี่น้องผู้ประกันตนเหมือนกับที่ท่านอภิปรายกัน

แต่ผมอาจจะโชคดีที่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เลยมีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
อย่างข้อมูลที่ท่านเอาข้อมูลสถิติต่างมาใช้เป็นข้อมูลสถิติ
ก็คือข้อมูลข้อมูลที่ไปสำรวจแค่หลักพันชุด
แต่ข้อมูลที่ผมเอามาพูดเป็นข้อมูลที่มาจากระบบคอมพิวเตอร์
ตัวเลขสิบสามหลัก มีที่มาที่ไปมีชื่อนะครับ
ผมก็เลยขออนุญาตท่านประธานฝากไปยังเพื่อนสมาชิกว่า
ข้อมูลสถิติดูได้แค่บางส่วนเพราะเป็นการประมาณประเมิน
แต่ข้อมูลที่แท้จริงที่ผมพูดในวันนี้
คือข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องครับ
ขอยืนยันว่ามาตรการรัฐทุกมาตรการที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ได้ออกนโยบายมาโดยผมเป็นผู้กระทำในนโยบายต่างนั้น
สำเร็จตามวัตถุประสงค์ตามที่ผมได้อธิบายทั้งหมด

ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับ
ต่อไปขอท่านสมาชิกได้เตรียมตัวนะครับ